ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
ค่ะเธอบอกว่าแจ้งตำรวจไปห้ารอบเนี่ย
ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรดีขึ้นอดีตสามีเลิกกันไปแล้วนะ
แต่ว่าเขายังมาเช่าห้องอยู่ข้างเป็นแฟลต์แถวดินแดง
แล้วก็ตามมาระรานตลอดเลยบอกว่ามีคลิปเป็นหลักฐานนะฮะ

ให้เขามาจับกูเลย กูเกลียดที่สุดความหลอกลวงนี่มึงเอาหน้ากูไป ที่บ้านค่ะ ที่บ้านค่ะพ่อ มึงจำไว้นะ
คนอย่างกูอะเกลียดที่สุดความหลอกลวง
มีผัวใหม่เพิ่งบอกกูเหรอเพิ่งบอกกูเหรอเพิ่งบอกกู อืม ค่ะที่บ้านค่ะที่บ้าน
นี่เป็นหนึ่งในคลิปหลายเหตุการณ์ที่เธอบอก
เธอนี่บันทึกเอาไว้นี่จะเผาเลย
มีถีบประตูห้องด้วย
โอ้โหนี่ฟาดอย่างนี้เลยนะฮะ
เธอบอกว่านี่คืออดีตสามีที่เคยคบกันสามปี

เป็นลูกสาวตอนนี้อายุเก้าเดือนนะ
คลิปนี้เหตุการณ์ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ

อดีตสามีเธอเนี่ยถือมีดยาวลากเตาแก๊สมาด้วย
ขู่จะระเบิดห้องจะเผาห้องนี่เห็นไหมฮะ

ก็มีลูกสาววัยเก้าเดือนลูกของทั้งคู่นั่นแหละ
แล้วมีพ่อกับแม่เธอด้วยที่อายุมากแล้ว
วางไว้แล้วไม่ต้องเอาไป ไม่ต้องร้อง ม่วงไม่ต้องร้อง มีประโยชน์ไป ถ้าไม่เอามานี่ลูกเอามานี่เลี้ยงได้มานี่ ไปไปไปไปบ้าน วางไว้แล้วไม่ต้องเอาไป ถ้ามันไม่ทิ้งลูกนะผมไม่ยุ่งวุ่นวาย เออวางไว้นั่นแหละไม่ต้องเอาไป
เขามาดูลูก ผมผิดเหรอ มันอยู่นี่มันไม่เป็นไรหรอก เราก็ ผมผิดเหรอ
ผมไม่เคยเคารพผมไม่เคยก้าวร้าวผู้ใหญ่นะพ่อ แต่สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดอย่าเข้าข้างกัน คลิปนี้ผู้ชายที่นี่ฮะที่ยืนถือมีดเอาเตาแก๊สมาเนี่ยเหมือนจะคุยเรื่องลูก

เหมือนจะคุยเรื่องผู้หญิงอดีตภรรยาเขาจะมีผู้ชายคนอื่น
เหตุการณ์นี้เป็นแฟลต์แห่งหนึ่งนะครับในซอยประชาสงเคราะห์ห้า
ถนนประชาสงเคราะห์ที่ดินแดงกรุงเทพนะครับ
บอกช่วยทีเถอะข้อความนะที่ว่ามีคนร้องมาเนี่ยบอกช่วยทีเถอะค่ะเดือดร้อนมาก
เขาทั้งขายยาเสพยาแต่ไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยไปแจ้งความห้ารอบแล้ว
เขาบอกทำอะไรไม่ได้ ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับหญิงสาวเจ้าของห้องนะฮะเจ้าของคลิปนะครับ
เธออายุสามสิบสองปี สมมุติชื่อคุณเอก็แล้วกันนะเธอบอกภาพที่แชร์ไปเนี่ย
เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะความจริงมีเยอะกว่านี้อีกห้องนี้เนี่ยเธออยู่อาศัยกันสี่คน
คือตัวเธอมีลูกสาววัยเก้าเดือนแล้วก็พ่อกับแม่ซึ่งอายุมากแล้ว
เคยคบหาอยู่กินกับเธอสามปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือเนี่ยฮะตอนนี้อายุเก้าเดือน
แต่พักหลังหมูติดยาเสพติดหนักมากอันนี้เธออ้างกับเรานะ
แล้วชอบทุบตีทำร้ายคนในครอบครัวเธอจึงขอเลิก
ถึงขั้นไปลงบันทึกประจำวันกันเอาไว้ ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก
เลิกกันไปเมื่อแปดเดือนก่อนทีนี้เธอบอกว่าพอเลิกกันไป
ปรากฏว่าในหมูเนี่ยมาอาศัยอยู่ข้างห้อง มาอยู่ข้างห้องกันเลย
แล้วชอบมาใส่ร้ายหาว่าเธอเนี่ยมีสามีใหม่ทั้งที่มันไม่จริง
เพราะตั้งแต่คบหากับหมูนะเธอก็ต้องทำงานเลี้ยงหมูมาตลอด
เลี้ยงลูกด้วยจนแทบไม่มีเพื่อนไหนจะมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอีกตอนนี้
อยู่กันอย่างหวาดระแวงไปหมดนี่อันนี้เธอบอกมันมีหลายคลิปเหลือเกินนี่

เราบอกแล้วว่าเลิกก็คือเลิก จบก็คือจบเพราะตำรวจก็เอือมละอาแล้ว
ในการที่เราโทรแจ้งไปไม่รู้กี่สิบครั้งเขามาคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเราคนเดียวอะที่จะ
ที่แบบเขาจะต้องมาวุ่นวายอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจเขาเนอะอะไรอย่างเงี้ย

หนูก็บอกว่าใครจะช่วยเหลืออะไรหนูได้บ้าง แล้วแบบหนูจะทำยังไงได้บ้างที่จะยุติเรื่องทั้งหมดตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับหนูแค่นั้นพอหนูไม่ได้ต้องการอะไร
แต่หนูมีความรู้สึกว่าตัวหนูเองไม่ไม่ไม่ปลอดภัยเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาพกมีดอยู่ตลอดเวลาคอยข่มขู่เราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เธอบอกว่าเธอยัง มีข้อความแชท ที่ในหมูอดีตสามีส่งมาข่มขู่นะแล้วหาว่าเธอเนี่ยมีคนใหม่
ซึ่งก็พยายามอธิบายแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังนะฮะ แล้วก็ยังขอให้เขาไปห่างครอบครัวของเธอแต่เขาก็ไม่ฟัง
แม่ของผู้เสียหายนะครับบอกว่าตอนที่หมูกับลูกสาวอยู่กินด้วยกันใหม่ก็นิสัยดี
แต่พอเวลาผ่านไปเหมือนกับเริ่มออกลายติดยาเสพติดงานการไม่ทำชอบทำร้ายร่างกายคนในบ้านหนักสุด
ขู่ถึงขั้นเอาถังแก๊สมาเปิดวาวจุดไฟบอกจะเผาห้องถ้าไม่ให้เจอลูกนะ ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ย ลูกสาวที่อยู่ในท้องเนี่ย
เดือนใกล้คลอดแล้วตอนที่ เลิกกันมีปัญหากัน แล้วนี่ฮะเมื่อเช้าครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจมาคุมตัวในหมูไปแล้วนะฮะนี่ครับหลังจากที่มีการร้องผ่านสื่อนะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาหลายรอบที่เธอบอกนะสุดท้ายเนี่ยแม่ของหญิงสาวคนนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปบอกว่า
มันจะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า มาเอาตัวหมูไปเดี๋ยวก็ปล่อยมาเหมือนกับทุกครั้ง
เพราะในหมูเนี่ยชอบอ้างตัวว่าเป็นเด็กของตำรวจดินแดง จากนี้ไปเนี่ยยังไงขอให้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
อยากให้หมูเข้าใจว่ายังไงก็กลับมาเป็นครอบครัวกันไม่ได้อีกแล้ว
ถ้าวันนี้เขาถูกปล่อยมา จะกลับมาเป็นครอบครัวได้ไหมให้โอกาส ไม่ไม่ไม่ไม่คนเราไม่รู้กี่รอบแล้ว ซ้ำซากนี่มันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ ขนาดนี้แล้วแม่เอ้ยโอกาสเคยโอกาสมันจ้ะ ทางใครทางมันอย่ามายุ่งกันเลย
เพื่อเอาหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับในหมูอดีตสามีของเธอนะฮะ
ข้อหาคมขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยตำรวจคุมตัวในหมูไว้ได้แล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเนี่ยพบว่ามีสารเสพติด
ก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดด้วย ข้อหาอื่นเดี๋ยวรอขยายผล ค่ะ
แต่ในหมูเขาบอกกับเราบอกว่าเขาแค่จะไปหาลูก
ตอนเลิกกันตกลงว่าจะให้เขาเนี่ยมาหาลูกได้ทุกวันศุกร์
แต่ตอนหลังถูกกีดกันไม่ได้ไปข่มขู่ทำร้ายอะไรประมาณอย่างนั้น